ดังนั้นเรื่องของปัญหาการจราจรและต่อเนื่องกันเลยนะครับ

หลายพื้นที่ตอนนี้กลายเป็นพื้นที่รับน้ำ

ก็เจอฝนแล้วก็ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในเรื่องของแม่น้ำป่าศักดิ์เนี่ย
ก็เป็นอีกหนึ่งสายสำคัญที่ระดับน้ำก็เพิ่มสูงขึ้น
ทำให้เขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์ในพื้นที่ลบบุรีนั้น
ก็ต้องรองรับมวลน้ำที่เพิ่มขึ้นเรื่อย
ดังนั้นครับจากนี้ไปต้องระบายน้ำปรับแผนใหม่แล้ว

คือปรับแผนการระบายน้ำเฉลี่ยแล้ววันละประมาณ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
เพื่อเตรียมรองรับมวลน้ำก้อนใหม่ที่จะไหลลงมาจากพื้นที่ภาคเหนือ

แก้ปัญหาน้ำท่วมและปัญหาอื่นตามมาได้

คุณสรอัตรวิรังสีอรุณรายงานสดจากพื้นที่ครับ

กำลังเร่งระบายน้ำออกจากตัวเขื่อน
หลังจากเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
เพิ่มมากขึ้นกว่า สี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรครับ
สถานการณ์น้ำในเขื่อนป่าศักดิชนลสิตจังหวัดลบบุรีณขณะนี้นะครับ
มีปริมาณน้ำกักเก็บกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบหก ของความจุอ่าง
ซึ่งเป็นผลมาจากตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีฝนตกหนักบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์
กว่า สี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร จากเดือนที่แล้วนะครับไหลเข้าเพียง สิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร
ทำให้ต้องเร่งระบายน้ำในอัตรา สองร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที หรือวันละ ยี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
เพื่อรอรับน้ำก้อนใหม่ที่จะเข้าที่จะไหลเข้าเขื่อนในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะครับ
ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
จากการสอบถามผู้อำนวยการเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์ก็ระบุนะครับว่าในช่วงสัปดาห์หน้า
จะมีการปรับแผนการระบายน้ำเพิ่มขึ้นในอัตรา สามร้อยถึงสี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เพื่อพร่องน้ำในเขื่อนลงสู่แม่น้ำเจ้าพญาซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการอนุมัติ
จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยหากเป็นไปตามแผนการระบายน้ำที่วางไว้
จะทำให้ปลายเดือนตุลาคมจะมีปริมาณน้ำเต็มความจุที่ เก้าร้อยหกสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรครับ
ดูสถานการณ์แล้วเนี่ยถ้าฝนปกติเนี่ย
ก็จะอยู่ในการอยู่อยู่ตามตามแผนที่เราวางไว้ครับ

เนี่ย ทางเราก็สามารถควบคุมได้
เพราะเราจะเฝ้าติดตามตลอดเวลา
ครับถ้ามีพายุเข้าเราก็จะพร่องน้ำให้มากกว่านี้
แต่ถ้าเป็นฝนปกติเป็นร่องฝนต่างๆ
เราก็จะเพิ่มการระบายน้ำอีกเล็กน้อย
เพื่อจะรองรับไม่ให้น้ำมันล้นเขื่อนครับ

ก็เฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำตลอดเวลาครับ
คิดว่าสถานการณ์ก็คงจะไม่รุนแรงเหมือนที่ผ่านมาครับ
อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถควบคุมได้ครับ
สำหรับปัจจัยที่จะทำให้พื้นที่ท้ายน้ำ
อย่างอำเภอท่าเรือและอำเภอนครหลวง
ซึ่งเป็นพื้นที่รุ่มต่ำเกิดน้ำท่วมขังนะครับ
คือจะต้องมีฝนตกอย่างหนักในพื้นที่เหนือเขื่อนป่าศักดิ์
และจะมีน้ำไหลเข้าเขื่อนอย่างรวดเร็ว
จนต้องระบายออกในอัตราที่มากกว่าเจ็ดร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที
เหมือนกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ทำให้น้ำเอ่อเข้าท่วมในเขตอำเภอท่าเรือและอำเภอนครหลวง
จากการสำรวจระดับน้ำในแม่น้ำป่าศักดิ์ก่อนที่จะไหลลงสู่เขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์นะครับ
ขณะนี้ระดับน้ำสูงที่ สี่สิบแปดจุดห้าสอง เมตร ซึ่งยังไม่ล้นตลิ่งที่ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ เมตร
และมีปริมาณน้ำไหลผ่าน สี่ร้อยห้าสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ซึ่งยังไม่เกินระดับวิกฤตที่ หนึ่งพันยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขณะนี้
ปริมาณน้ำในเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์มีระดับที่สูงกว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อย
แต่ยังคงน้อยกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เกิดน้ำท่วมใหญ่
จากนี้จะต้องดูสถานการณ์ฝนนะครับในช่วงต้นเดือนตุลาถึงกลางเดือนตุลาคมว่าจะมีมากน้อยเพียงใด
หากเป็นไปตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการไว้ สถานการณ์น้ำก็ยังไม่น่าเป็นห่วงนะครับ
สราชลวิลังศรีอรุณข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีครับ